ความคืบหน้ากันหน่อยสำหรับกรณีที่มีกลุ่มคนเนี่ย
ทะเลาะวิวาดกันภายในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลบางสะพานน้อยที่ประจวบคีรีขันธ์
เนี่ยคุณผู้ชมหลายคนเห็นแล้วจะบอกเลยว่าอายุอนามไม่วัยรุ่นแล้วนะ
โตแล้ว ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม ปีกลางคนแล้วค่ะ
คุณต้องรู้แล้วว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะตีกันไม่แคร์หน้าอินหน้าพรม
ไม่สนใจเจ้าหน้าที่พยาบาลหรือตำรวจเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ รู้ตัวแล้ว
กลุ่มนี้มีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่มท่าม่วง
อยู่อำเภอบางสะพานน้อยอีกกลุ่มนึงชื่อกลุ่มเกาะยายฉิม
อยู่อำเภอบางสะพานไปเล่นน้ำสงกรานกันที่บ้านหนองหัดไทย
แล้วตีกันตำรวจไประงับเหตุแล้วตีกันก็มีคนเจ็บใช่ไหมคะ
ก็เอาตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยมาโรงพยาบาลบางสะพานน้อย
สองกลุ่มตามมาอีกเจอกันที่ห้องฉุกเฉินเป็นยังไงอะ
ก็ตีกันอีกอะค่ะล่าสุดค่ะสองกลุ่มนี้มอบตัวแล้วนะคะ
มากันทั้งหมดเก้าคนด้วยกัน จากพยานหลักฐาน
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาไปสามข้อหา
จนมีผู้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ ข้อสองร่วมกันทะเลาะอย่างอื้ออึง
ในที่สาธารณะและข้อสามทำให้เสียทรัพย์นะคะ
นายแพทย์สมพงศ์พัฒนกิจภัยโรธผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางสะพานน้อย
บอกเลยว่า โรงพยาบาลเนี่ยนะเป็นสถานที่รักษาผู้เจ็บป่วย
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกขอฝากเอาไว้เลยว่า
โรงพยาบาลต้องสงวนเอาไว้เป็นเขตปลอดอาวุธและปลอดการทำร้ายร่างกายกันนะคะ
เอาให้หนักครับ กระทรวงสาธารณสุขเขาออกมาบอกแล้ว
เพราะว่ายิ่งช่วงสงกรานเนี่ยตีกันในห้องฉุกเฉินเยอะมาก
บอกเลยว่าจะเอาเรื่องทุกคนให้ถึงที่สุด มันควรจะเป็น safe zone อะ
ใช่ เป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับทุกทุกคน คุณเวลามีสงครามอะ
ไม่มีใครเขาเข้าไปตีกันหรือว่าเข้าไปทิ้งระบงระเบิดที่โรงพยาบาล
ไม่มีนะนะครับเออลองคิดดูนะ
คนที่เข้าไปต่อยตีในโรงพยาบาลเนี่ยแย่กว่าภาวะสงครามอีกนะ ถูกต้องนะครับ